แค่ใส่ใจครับในการเลือกสายพันธุ์ของตะไคร้
ให้ตรงกับความต้องการของตลาดที่เราต้องการจะส่งออก
ทำให้มีรายได้ สาม ล้านบาทต่อปีไม่น้อยนะครับ
ติดตามจากรายงานคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ตะไคร้พันเกษตรขาวอายุหนึ่งเดือนแปลงนี้ของไร่ชมจันทร์ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
อีก ห้า เดือนจะถูกเก็บเพื่อส่งออกไปยังประเทศเกาหลีและยุโรป
ซึ่งแต่ละปีส่งออกไปกว่า สองร้อย ตัน
สามารถทำรายได้กว่า สาม ล้านบาทต่อปี
มาตรฐานของตะไคร้ส่งออกนะคะ จะต้องมีความยาวของต้น
อยู่ที่ สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้วค่ะ
แต่ว่าตะไคร้เหล่านี้นะคะจะส่งออกไปยังประเทศเกาหลีใต้
จึงไม่ได้มีการจำกัดของขนาดของต้นค่ะ

แต่ในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะตะไคร้
เจ้าของไร่ตะไคร้ชมจันทร์บอกว่า
การปลูกตะไคร้เพื่อการส่งออกนั้นไม่ยาก
อันดับแรกต้องเลือกพันธุ์เกษตรขาว

เพราะเนื้อตะไคร้แน่นเป็นสีขาว
ตรงกับความต้องการของตลาด
ที่สำคัญต้องไม่ใช้สารเคมี
ทำให้ต้นทุนการปลูกตะไคร้ไม่แพงนัก

กำไรเฉลี่ยที่ สามหมื่น บาทต่อไร่
ปีสามารถปลูกได้สองรอบการผลิต
ดังนั้น หนึ่งไร่สามารถทำรายได้ถึง หกหมื่น บาทต่อปี

ของกรมวิชาการเกษตรมานะคะ
แล้วเขาก็อ่าแล้วก็พอเราปลูกเสร็จ

เพราะว่าประวัติพวกนี้มันจะอยู่ที่กรมอยู่ที่กรมทั้งหมด

ตะไคร้ไล่ชมจันทร์ยังมีเทคนิคการคำนวณวัน
เพิ่มพื้นที่ปลูกมากที่สุดในรอบปี
ช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน
เพื่อให้ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงที่มีราคาแพง
คือช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน

ที่ราคาจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท

แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีปัญหาวิกฤตภัยแรง
แต่ตะไคร้ก็เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
จึงไม่ส่งผลกระทบมากนัก
ถ้าน้ำของหลวงหมดเนี่ยเราก็ต้องใช้บาดานเพื่อช่วยเหลือตัวเอง
แล้วเราก็จะมาประหยัดน้ำเราก็จะให้เขาวางท่อน้ำหยด
แล้วก็เป็นสายน้ำพุ่งอะไรเทปน้ำพุ่งอะไรพวกเนี้ย

เพราะตะไคร้เขาไม่ต้องการน้ำมากขนาดนั้น
คือเรา ให้เขาอย่างน้อยก็ สี่วันครั้งห้าวันครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เจ้าของไร่ชมจันทร์ยืนยันว่าความต้องการตะไคร้เพิ่มสูงขึ้นทุกปี
เพราะลูกค้าชาวต่างชาติส่วนใหญ่
นำไปใช้เป็นเครื่องเทศปรุงอาหาร
ทำยาและเครื่องสำอางสมุนไพรต่างๆ
ความต้องการของตลาดเยอะมาก
ตอนนี้ก็มีบริษัทส่งออกเยอะ
หลายบริษัทมากที่กำลังจะเปิดไลน์ผลิตตัวเครื่องเทศตัวเนี้ย
แต่ก็ยังไม่มีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหน
ที่จะขยายฐานผลิตออกไปให้เขาได้
นอกจากตะไคร้เจ้าของไร่ชมจันทร์บอกว่า
พืชผักพื้นบ้านอย่างมะเขือพวงกระเจี๊ยบเขียว
ก็กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศเช่นกัน
ส่งออกสินค้าเกษตร สามารถทำรายได้มากกว่าการพึ่งพาตลาดในประเทศ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน